การเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางวันนี้เองค่ะที่หาดใหญ่สงขลา
แล้วเหินแบบลอยไปเลยนะคะ

แล้วมีเนี่ยเหินแบบนี้เลยอะค่ะ

ลูกค้าที่เขายืนซื้อชาอยู่อะ ใช่ อุ้ยแต่กล้องมันเห็นมุมนี้
เห็นแค่ตรงนี้แต่ว่าไปชนนู่นเลยเหรอไปชนนู่นเลย
โดนชนไปเต็มเต็มเสียชีวิตไปหนึ่งคนเป็นผู้หญิงค่ะนี่ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดโมงครึ่งริมถนนเพชรเกษมหัดใหญ่
นางกัลยาอนนตรีอายุสี่สิบเป็นสองสามีภรรยา
ร้านชาฉลุงดูสภาพร้านชาค่ะ สภาพเป็นแบบนี้เลยค่ะ โอ้โห
เจ้าของร้านสองคนเนี่ยเจ็บนะคะสามีภรรยา
ส่วนลูกค้าอีกสองคนที่ยืนซื้อชาอยู่ที่ร้าน
บาดเจ็บไปหนึ่งเสียชีวิตไปหนึ่ง

คนขับกระบะคือนายอนันต์สกุลหลงอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ
นี่คือสภาพรถคนขับรถคนเสื้อน้ำเงินนี่นะคะนายอนันต์นะคะ
บอกแค่สั้นว่าวูบหลับค่ะ
รถเลยฉลับพุ่งไปข้างทางนะคะ

มาซื้อของกันเยอะเลยกันแล้วไงพวกก็ เคก็เรียกแฟนเคก้ามา รถนี้มาจากทางหาดใหญ่ครับ แต่เลยครับมันมีมันมันมีคู่ตรงนั้นเลยตอนเดียวผมได้ยินเสียงแต่ทุกคนได้ยินเสียงหรอก รถรถมาเป็นเปลือ ครับมาเร็ว
ปุ๊บมันบัดแต่ยิงเลยเป้าไม้คือมันพุ่งมา
นี่นะคะคนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้

คนขับรถกระบะอย่างละเอียดนะคะนายอนันต์นะคะ

เพราะว่าลูกสะพ้ายเพิ่งคลอดลูกกำลังจะขับรถกลับบ้านที่อำเภอรัฐภูมิ
แต่ว่าวูบหลับ แล้วรถก็เลยฉลับแล้วก็พุ่งไปชนร้านขายชาที่อยู่ริมทาง

บ้านเนี่ยอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุตรงนี้ประมาณสักสิบกิโลได้นะคะ
เละเลยร้านชารถก็พังเลยเสียชีวิตหนึ่งค่ะ
วูบนะฮะหลับนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยคนอื่นเนี่ยเขาเสียชีวิต